หลังจากที่เดินทางกลับมาจากประเทศญี่ปุ่น
มาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ล่าสุดได้พ้นกำหนดการกักตัวเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็จะเตรียมเดินหน้าดูฟอร์มของผู้เล่นในไทยลีกช่วงโค้งสุดท้าย
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบ

ระหว่างวันที่สามถึงสิบห้ามิถุนายนที่ประเทศยูอีอี
ส่วนกำหนดการประกาศรายชื่อคาดว่าจะเป็นช่วงปลายเดือนเมษายนนี้
หลังจบฟุตบอลลีกทุกรายการและจะเข้าแคมป์เก็บตัวในเดือนพฤษภาคมนะครับ

ที่สถานการณ์ยังไม่ปลอดภัยจากการตกชั้น
เจ้าบ้านสิ่งเจ้าท่าฟอร์มดี

ข่าวดีเนี่ยจะได้สกิโอซัวเรส

แล้วก็ธนบูลเกษารัฐผ่านความฟิตกลับมาลงสนาม
ส่วนกองหน้ายังมียาเนกโบลี่ที่ยิงมา สาม เกมติดต่อกัน
ส่วนชมบุรีที่มีคะแนนห่างจากโซนหนีตกชั้นเพียงแค่เจ็ดแต้ม
มีสถิติพบกับการท่าเรือ ห้า นัดหลังสุดไม่เคยชนะได้เลย
ซึ่งเกมนี้เกริกฤทธวีการจะพ้นโทษแบนกลับมาพร้อมเป็นตัวจริง
เจอทีมเก่านะครับร่วมกับวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
แล้วก็เลดิอันโดกอนซาก้าเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ
ส่วนโปรแกรมไทยลีกในวันนี้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสมุทรปราการซิตี้
พบกับบุรีรัมยูเนเต็ดแล้วก็ราชบุรีมิตรผลเอฟซี
พบกับสุพรรณบุรีเอฟซีแล้วก็คู่ สิบเก้านาฬิกา
บีจีปฐุมยูเนเต็ดพบกับนครราชสีมามาสด้าเอฟซีนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของแบตมินตันไทย
ที่ประเทศอังกฤษปรากฏว่านักแบตมินตันไทยเจองานไม่หนักนะครับ
การประกบคู่ที่น่าสนใจในประเภทหญิงเดี่ยวเมรัชนกอินทนนท์มือวางอันดับสี่ เจอกับคิดตินคูบามือ ห้าสิบห้าของ โลกจากเอส โตเนีย หากผ่านเข้ารอบแปดคนได้ จะเจอกับเมีย บินเฟด ก่อนที่จะ มารายการออนแลนก็ ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอ เคก็ไม่ได้มี ปัญหา ในเรื่อง ของคิดมากหรือ
จากเดนมาร์กถ้าชนะได้ก็อาจจะถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ส่วนหมิวพรปวีช่อชูวงมือสิบเอ็ดของโลก
รอบแรกเนี่ยเจอเซเนียโพลิคาโพว่ามือหกสิบจากอิสราเอลนะครับ
แล้วก็มีโอกาสไม่เจอมือวางที่เหนือกว่า
จนถึงรอบรองชนะเลิศเนื่องจากคาโลลิน่ามารินมือหนึ่งจากสเปนถอนตัวนะครับ
โดยไม่มีผลต่อการเก็บคะแนนโอลิมปิกนะครับ